ไปที่จังหวัดตรังนะฮะนักท่องเที่ยวเขาก็ไปเล่นน้ำอยู่ชายหาด
สักพักหนึ่งเล่นไปเล่นมาเอ๊ะทำไมมันมีกระดูกคล้ายกับกระดูกคนโผล่ออกมา
แล้วก็เป็นกระดูกคนจริงคุณผู้ชมแล้วใส่กางเกงแบบกางเกงฟุตบอลนะครับ
โอ้โหนี่ เนี่ยท่อนขาท่อนล่างโผล่แบบเนี้ยครับคนเล่นน้ำอยู่โอ้โหวิ่งสิ
ใครจะเล่นต่อได้นะโผล่มาครึ่งตัวเห็นกระดูกขนาดนี้นะครับ
นี่คือชายหาดที่หาดฉางหลางมีคนไปพบโครงกระดูกมนุษย์ไม่สามารถระบุเพศได้
แต่ว่าเบื้องต้นก็น่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าใส่กางเกงฟุตบอลนะฮะ
แล้วก็โครงกระดูกถูกทรายถมอยู่
ส่วนที่โผล่พ้นทรายมาเป็นกระดูกสะโพกจนถึงเข่าและข้อเท้า
แล้วก็มีบ็อกเซอร์สีม่วงสวมทับ
แล้วก็มีกางเกงกีฬาขาสั้นสีเหลือง
มีตราของโลโก้ทีมฟุตบอลริวมักริดของสเปน
ส่วนกระดูกชิ้นอื่นไม่พบเจอแค่ครึ่งเดียว

มีอักษรภาษาจีนสีแดง นะฮะสลักเอาไว้
แล้วก็มีอักษรภาษาอังกฤษสีแดงก็สลักเอาไว้เหมือนกัน
ติดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของหมวก
ที่ก็ถ่ายภาพแล้วก็บันทึกทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะพร้อมกับนำชิ้น
ส่วนโครงกระดูกนะฮะส่งที่โรงพยาบาลตรวจสอบให้กับ
มีคนเล่นน้ำจมน้ำหายไปหรือเปล่าหรืออย่างไร
หรือมีคนถูกฆาตกรรมแล้วหายตัวไปหรือเปล่าต้องตรวจสอบกันก่อนนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใครแล้วก็มาจากไหนนะครับ